หนึ่งนะคุณผู้ชมที่ช่วงนี้เราได้เห็นก็คือ
ภาพการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
มีภาพหนึ่งคนโลกโซเชียลแบบชื่นชอบมาก
แล้วก็เนี่ยค่ะมีการเผยแพร่กันไปทั่วเลยก็คือ
ภาพที่คุณหมอท่านหนึ่งนะคะเดินทางขึ้นดอย
คุณผู้ชมจะไปตรวจคนไข้ที่อยู่บนดอย
นี่ฮะต้องบุกป่าฝ่าดง โอ้โหลำบากนะ
แต่ก็ไปเนี่ยข้ามน้ำข้ามห้วยข้ามเขาก็ว่าได้ใช่ฮะ
ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ
ระหว่างที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน

เรื่องที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยยาวมากเลย ค่ะแต่ว่าก็ตัดตอนมาแล้วกันนะเพื่อจะได้เข้าใจกันนะคะ
ก็คือว่าคุณหมอได้รับแจ้งจากคนในครอบครัวผู้กักตัวครอบครัวหนึ่ง
มีทั้งแม่ทั้งลูกและหลานรวมอยู่ด้วยกันเจ็ดคนในกระต๊อบที่ไร่แห่งหนึ่ง
มีเด็กคนนึงนะคะเป็นผู้กักตัวเหมือนกัน
มีอาการไข้มีเจ็บคอก็มีการขอคำปรึกษาว่าจะต้องทำยังไง
หมอก็บอกเลยว่าเดี๋ยวหมอจะไปเยี่ยมเองนี่แหละค่ะ
หมอก็เตรียมตัวใส่ชุดป้องกันสวมเฟสชิลเดินทางไปช่วยเหลือคนป่วยเนี่ยนะคะ
การเดินทางครั้งนี้เนี่ยคุณหมอใช้รถจักรยานยนต์
จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปก่อน
ขับไปก็ค่อนข้างที่จะเดินทางสะดวก
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ถนนลูกรังมันก็เริ่มลำบากแล้วนะคะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าตอนที่คุณหมอตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเอง
จริงคุณหมอก็ยังไม่รู้นะว่าเส้นทางหรือว่าบ้าน
หรือว่ากระท่อมกระต๊อบของหนูน้อยอยู่ที่ไหนอย่างไร
แต่ตอบเลยตอบทันทีเดี๋ยวไปเองเป็นห่วง
ตั้งใจนะปฏิบัติหน้าที่เต็มที่นะครับ
บางช่วงบางตอนการเดินทางก็ไม่ลำบากอะค่ะ
แต่ท้ายที่สุดหัวใจอันมุ่งมั่นของคุณหมอก็ไปถึงกระต๊อบหลังเล็กกลาง

ไปตรวจวัดไข้เด็กคนนี้นะคะ
เขามีอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศาก็มีไข้อ่อนนะ
รวมทั้งมีอาการเจ็บคอไอมีน้ำมูกด้วยแต่ว่าไม่เหนื่อยหอบ
คุณหมอก็เลยจัดยาให้ทานสามวัน
แล้วเดี๋ยวบอกว่าจะมาติดตามอาการทุกวัน
ทิ้งท้ายไว้แบบนี้แล้วก็เดินทางกลับไป
คุณหมออนามัยท่านนี้ค่ะก็คือนางสาธิธรกันทะ
เป็นนักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำตวง
ในพื้นที่ตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน
เธอบอกว่าเคสนี้เนี่ยไปเยี่ยมเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีการกักตัวครบสิบสี่วันแล้วนะคะ
อยากจะให้รับฟังข้อความตรงที่หมอเขาโพสต์
อันนี้ไม่น่าตัดออกนะอันนี้น่าเล่าให้ฟัง
คือคุณหมอบอกแบบนี้บางช่วงที่เดินไปเนี่ย
ถนนลูกรังความยากลำบากเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
บางช่วงเป็นเส้นทางที่แคบและเขาสูงชัน
ช่วงมีลำห้วยขวางกั้นเส้นทาง
ต้องเดินเท้าสลับกับนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์หลายรอบ
ข้าพเจ้าเหงื่อท่วมตัวภายใต้ชุดประยุกต์ที่ปิดมิดชิด
หายใจภายใต้หน้ากากอนามัยที่ชุ่มด้วยเหงื่อ

คำว่าเหนื่อยสายตัวแทบขาดคงเป็นแบบนี้นี่เอง
เพิ่งจะมองเห็นภูเขาสูงชันตั้งตรงานอยู่เบื้องหน้า

ข้าพเจ้ารู้สึกดีใจที่เห็นภูเขาแล้ว
เพราะว่าอีกเดี๋ยวเดียวก็น่าจะถึงตัวคนไข้แล้วนะครับ
และทีนี้คนที่ไปด้วยก็ถามหมอครับหมอครับจะถึงแล้วครับ

หมอบอกว่าจะบอกว่าไม่ไหวก็กลัวเสียฟอร์ม
ร้องตะโกนต่อไปว่าไหวยังพอไหว
ทั้งที่เหนื่อยใจแทบขาด
คุณหมอบอกแบบนี้ทั้งที่เหนื่อยใจแทบขาด

พอไปถึงเจอหนูน้อยเด็กอายุไล่เลี่ยกัน
ราวสัก สี่ถึงเจ็ด ขวบจำนวน สี่ คน
แต่ละคนสวมเสื้อผ้าเก่าเนื้อตัวมอมแมม
แต่ยิ้มกว้างมาพร้อมกับผู้หญิงที่มีอายุสองคน

ทุกคน กักตัวและปฏิบัติตามมาตรการนะ
คือสวมหน้ากากอนามัยออกมาต้อนรับ
เหมือนทุกคนดีใจมากที่มีหมออนามัยมาเยี่ยมถึงไร่
ขอบตาของข้าพเจ้ามีน้ำเอ่อล้นออกมาโดยไม่ทันรู้ตัว
แต่ข้าพเจ้าต้องรีบสะกดอารมณ์ตรงนั้น
เพื่อจะช่วยเหลือแล้วก็เข้าไปถามเด็ก
เป็นยังไงบ้างเล่นที่ไร่สนุกไหม

ทำให้ข้าพเจ้าหายเหนื่อย
และข้าพเจ้าก็เลยไปตรวจร่างกายคนไข้ทันที

ช่วงนี้มีข่าวอะไรที่แบบอย่างนี้ร้องน้ำตาไหลทุกวัน
จริงถ้าเข้าไปอ่านทั้งหมดของคุณหมอ
โอ้โหเราจะรู้สึกว่านี่คือหัวใจหมอ

เราเห็นภาพที่คุณหมอเขาตั้งใจจริง

ทราบซึ้งน้ำใจของบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน
ก็เอาภาพเอาเรื่องราวความประทับใจมาเผยแพร่ต่อด้วย

ก็อย่างนี้คือเด็กที่คุณหมอไปตรวจนะคุณนะ
คือก่อนหน้านี้เห็นมีคนที่บ้านเขารายงานมาว่ามีไข้ใช่ไหม
พอคุณหมอไปตรวจอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ก็มีอาการเจ็บคอไอมีน้ำมูกแต่ไม่เหนื่อยหอบ
ก็จัดยาที่เตรียมไว้ให้เด็กให้กินในสามวัน
และคุณหมอบอกว่าจะติดตามอาการไข้ทุกวันนะครับ
ถ้า เด็กป่วยอีกเดี๋ยวคุณหมอไปอีกรู้เส้นทางแล้ว
ตอนนี้สบายแล้วนะฮะ
เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับคุณผู้